มาดูกันต่อกับครอบครัวนี้นะคะแต่งงานไปปีกว่า
ลูกก็ยังไม่มีนะคะเป็นดราม่ากันมาโอ้ยาวนานมากนะคะ
พี่เจี๊ยบเบนจพรนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ

วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราได้ไปที่บ้านเลยนะคะ
บ้านย่านท่าข้ามของพี่เจี๊ยบเบนจพร
คือบ้านเนี่ยก็คือมีหลายหลัง บ้านใหญ่โตอยู่นะ

ตอนนี้พี่เจี๊ยบเนี่ยค่ะหน้าตาสดใสขึ้นนะคะ
แล้วก็โละรูปอดีตสามีออกจากบ้านหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
ออกหมดเลยค่ะเพราะว่าได้กำลังใจจากครอบครัวที่สำคัญคุณแม่อยู่ด้วยนะคะ
ที่บ้านพี่เจี๊ยบเนี่ยเลี้ยงสุนัขเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
ส่วนเรือนหอที่จังหวัดชุมพรคือล่าสุดเลยนะคะ
เมื่อสองวันที่แล้วพี่เจี๊ยบไปขนของออกมาจากบ้านหลังนี้ค่ะ
ออกมาหมดทุกอย่างเลยเพราะเขาเป็นคนสร้างนะคะ
แต่ว่าที่ดินเนี่ยเป็นของอดีตสามีนะคุณผู้ชม
เอามานะเหลือแค่โซฟาแอร์แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นที่คุณ ฟุ๊กขอเอาไว้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเดินหน้าฟ้องทั้งอดีตสามีแล้วก็น้องผู้หญิงต่อนะคะ
จะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดกันเลยค่ะ
ตอนนี้สารนัดสองวันสองครั้งก็คือสิบแปดกุมภากับสองมีนาคม
เรื่องนี้น่าจะสิ้นสุดน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน ห้าหก เดือน

ทุกอย่างนับได้เลยค่ะอันที่ซื้อเพิ่มก็คือโซฟาชุดใหญ่ นะคะ
แอร์หนึ่งตัวเครื่องดูดฝุ่น
พี่เจี๊ยบเนี่ยมีพระเลี่ยมทองหายไป
เพราะว่าปกติฟุ๊กเป็นคนใส่ซึ่งพี่ไม่ได้ยินยอมนะคะ
พอน้องชายพี่ไปถามเขาบอกจำนำเอาตังค์มาให้พี่พี่

ไม่ด่าหรอกแต่พี่มองแล้วเขาไม่เขาไม่เหมือนฟุ๊กคนที่เราเคยรักกันอะ
โอ้โหชัดเจนนะพี่แจ๊คนะเลิกกันแล้ว
อะไรที่ฉันเคยซื้อฉันเอาคืนหมด
โอ้โหนะคะแล้วก็ถามพี่เจี๊ยบด้วยว่าเอาจริงเขาโดนของหรือเปล่า
พี่เจี๊ยบบอกว่าไม่ใช่หรอกมันคงหมดรักกันนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ